ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องจากคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดาหน่อยนะฮะ
คดีหลักเนี่ยตำรวจส่งฟ้องผู้ต้องหาหกคน
คนบนเรือกับอีกหนึ่งกุญสือเนี่ยไปยังอายการนนทบุรีแล้ว
แต่มีการฟ้องหมินประมาทกันตามมาเนี่ยหลายคู่นะ
อย่างวันนี้คุณแซนนี่ฮะคุณแซนวิสาพัฒน์เนี่ยไปที่สอนอท่าข้าม
ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมรู้สึกจะเป็นคดีที่คุณแซนฟ้องคุณจิน
สามีของคุณหนิงปณิตาหรืออะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องหมินประมาทเนี่ย
นักข่าวก็เลยได้ถามคุณแซนหน่อยเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ที่ก็พยายามออกมาหาข้อมูลหลักฐานในการพิสูจน์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่ล่าสุดเนี่ยคุณอัจฉริยะบอกขอสาบานขอท้าสาบานได้ไหม

คนบนเรือห้าคนเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยไปสาบานกันที่วัดหงที่อำเภอพุทธไทยสงฆ
จังหวัดบุรีรำได้ไหมว่าสิ่งต่างที่ให้ข้อมูลอะไรเนี่ยเป็นเรื่องจริง
คุณแซนบอกว่าเอ๊ะนี่คุณอัจฉริยะหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์แล้วเหรอ
ต้องพึ่งทางศัยศาสตร์แล้วเหรอ แต่คุณแซนบอกว่าได้นะ รับคำท้าสาบานได้นะ
แต่ในส่วนของแซนเนี่ยขอทำในกรุงเทพไม่ไปต่างจังหวัด
แล้วก็ท้ากลับไปยังคุณอัจฉริยะด้วยว่ากล้าหรือเปล่า กล้าจะมาสาบานหรือเปล่า
ยังนะคะเพราะเราก็แซนก็คิดว่าเขาคงจะไม่คิดว่าสิ่งที่เขาพูดมันเพ้อเจ้อค่ะ เรื่องที่คุณลุงเขาท้าแซนอะนะคะ ว่า ให้ไปสาบานอะไรอย่างเงี้ยใน ครับ
ในเมื่อเขาหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยจะหันหน้าเข้าศัยศาสตร์
ฉันก็คงต้องยอมทำเพื่อความสบายใจของเขาอะนะคะ
แต่แซนขอเป็นในกรุงเทพแล้วถ้าเกิดเขาโอเคก็โอเคค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาจะไปที่บุรีรำฉันขอจุดทูปหน้าบ้านไปพร้อมกันกับเขาก็ได้ค่ะ
แต่ขออย่างเดียวค่ะที่ว่า เขากล้าทำเหมือนแบบเดียวกันกับฉันไหม
เขากล้าที่จะสาบานไหมว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้เพื่อเหยื่ออาชญากรรม โดย ไม่ได้หวังอะไรจริงๆ
คือคุณแซนบอกว่าโอ้โหบุรีรำมันไกลเหลือเกิน
เอาที่กรุงเทพได้ไหมล่ะถ้าจะสาบานเนี่ยเราก็ถามไปยังคุณอัจฉริยะนะครับ
คุณอัจฉริยะบอกว่าคือพร้อมอยู่แล้วเรื่องสาบานเนี่ยแต่ยืนยันเหมือนเดิมต้องเป็นวัดผงเท่านั้น
วัดหงที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรำคุณอัจฉริยะบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์
ถ้าใครโกหกเนี่ยนะแล้วมาสาบานแบบผิดเนี่ยจะเป็นบ้าภายในเจ็ดวัน
หรือว่าคุณแซนเนี่ยไม่กล้าอ่าคุณอัจฉริยะเขาอ้างว่าคุณแซนเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องระยะทางที่วัดอยู่ไกลหรอกเพราะว่าโกหกอะไรไว้หรือเปล่า
แต่เอาเถอะเดี๋ยวทั้งหมดความจริงทั้งหมดเนี่ย
จะเปิดเผยภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้คุณอัจฉริยะบอกนะฮะ
ทีนี้ค่ะกระติกค่ะกระติกอิสรินอดีตผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนิดา
มอบหมายให้ทนายความเป็นโจทยื่นฟ้องสสเต้ค่ะ
จริงยื่นฟ้องนายมงคลกิจสุขสินทรานนท์สสเต้หรือว่าพี่เต้

ด้วยการโฆษณา เนี่ยนะคะ เหรอ
เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์
ในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมค่ะ
ที่พูดในลักษณะที่ว่าคดีของคุณตังโมไม่ใช่
ประมาทแต่เป็นฆาตกรรมอำพลางอะไรแบบเนี้ย พี่เต้พี่เต้โพสต์เฟซบุ๊กเลย อืม
อย่ารีบถอนฟ้องนั้นน้องติก พี่ขอบใจน้องมาก
ดีเหมือนกันที่โดนฟ้องเพราะจะได้ขอหมายสาร
ขอหลักฐานที่สำคัญทั้งหมดที่ขอไม่ได้ของคดีแตงโม อื้อหืออ้าว
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะฮะทนายในคดีของคุณแตงโมนะครับ
ทนายแม่นะครับบอกว่าทั้งแซนและกติกเนี่ย
สามารถใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูลในการฟ้องหมินประมาทบุคคลที่กล่าวหาตัวเอง
ทำให้ถูกเกลียดชังได้ทำให้ได้รับความเสียหายได้
เพราะแม้จะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแต่ตามกฎหมายก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์
จนกว่าสารจะมีคำพิพากษากรณีที่สสมงคลกิจโพสต์เฟซบุ๊ก
ให้นายบุญถาวรปัญญามณีโชธประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายกลุ่มสิบหก
แต่งคำร้องดำเนินคดีกระติกยอมรับว่าเป็นห่วงสสเต้มงคลกิจ
กรณีมอบหมายให้บุคคลเป็นผู้ร่างฟ้องกระติกเพราะควรจะไปตรวจสอบ
พรบทนายมาตราสามสิบสามด้วย ทนายเดชาบอกว่ากระแสเนี่ยมันมาแล้วไป
แต่คดีจะอยู่กับเราชั่วนิรันดิ์เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดี
ทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายอืมล่าสุดนะฮะตำรวจชุดคลี่คลาย
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา วันนี้ไปที่สอนอประชาชื่นนะครับ
ไปดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
และหมินประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาหลังจากที่
คุณอัจฉริยะแถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบ เมษายนโดยมีการกล่าวหาพาดพิง
คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนว่าสร้างพยานหลักฐานเท็จในคดี
เพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหา เอานี่ตำรวจฟ้องคุณอัจฉริยะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหหลายคู่เหลือเกินตอน ฟ้องกันไปฟ้องกันมา หลายเรื่องเลย ครับ